แล้วก็เรามาตามกันต่อนะคะสุดท้ายเรื่องทีวีดิจิทัล
เมื่อวานนี้ที่สุดแล้วเนี่ยนะคะเจ็ดช่องทีวีดิจิตอลเนี่ยไม่ไปต่อ
ก็คือมีการยื่นขอคืนใบอนุญาตนั่นเอง
ใช่นะครับวันนี้ก็เป็นพาดหัวเหมือนกัน
ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐยอมพับฐานเจ็ดช่องดิจิทัล
ยื่นคืนใบอนุญาตสิงหาคมลาจอเหลืออีกแค่สิบห้าช่องเท่านั้นนะครับ

เพื่อนร่วมวิชาชีพสื่อมวลชนเหมือนเรา
ใช่ค่ะแต่ว่าบางช่องเขาก็บอกไงว่า
จริงต่อให้ไม่มีช่องทีวีเขาก็ไปอยู่ในแพลตฟอร์มอื่น
ก็คือเป็นออนไลน์ยังคงผลิตคอนเทนต์ต่างอยู่
แต่เรื่องนี้นักวิชาการสื่อมองว่าถือว่าเป็นข้อดี
เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้บริโภคในการที่จะเลือกเสพสื่อนั่นเองนะคะ
รวมถึงค่ะถามว่าจะจอดำเมื่อไหร่คุณผู้ชม
ถ้าเกิดแต่ละช่องยื่นเอกสารเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
เร็วสุดคือจะจอดำกรกฎา
ช้าสุดก็คือสิ้นเดือนสิงหานั่นเอง

นี่เมื่อวานนี้นะคะเลขาธิการกศธชนายถากรตันทศิษย์เนี่ย
ก็ได้เปิดเผยบอกว่ามีผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล
ทั้งหมดเจ็ดช่องจากยี่สิบสองช่อง
ยื่นความประสงค์คืนใบอนุญาต
ให้ใช้คลื่นความถี่ประกอบกิจการโทรทัศน์
เพื่อให้บริการโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัล

คือหนึ่งนะครับส่งเอกสารมาให้สำนักงานกสทช.ก่อนนะครับ
เอกสารที่เราขอไปตามประกาศนั้น
ถ้าส่งเร็ว กสทช.เองก็นำเข้าอนุกรรมการเยียวยาได้เร็ว
ถูกไหมครับเมื่อนำเข้าอนุกรรมการเยียวยา
ว่าจะต้องมีการคืนเงินให้กับเขาเท่าไหร่แล้ว
ถูกไหมครับเราก็จะนำเรื่องนี้ส่งให้กับทางกสทช.
เพื่อพิจารณากำหนดมาตรการว่าจะให้มีการคืนใบอนุญาตและยุติการออกอากาศ
ถูกไหมครับซึ่งขั้นตอนในการยุติการออกอากาศเนี่ย
จะเป็น สามสิบ วัน สี่สิบห้า วัน ถูกไหมครับ
ถ้าเป็น สามสิบ วันก็คือนับแต่วันที่กสทช.มีมติ ถูกไหมครับ
ก็จะแจ้งให้ผู้ประกอบการที่ขอคืนใบอนุญาตเนี่ยได้รับทราบ
ก็จะต้องทำประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้ รับทราบถูกไหมครับ
เมื่อรับทราบในวันนั้นก็คือวันสุดท้ายของการยุติการออกอากาศ
เราก็จะมีการคืนเงินให้กับผู้ประกอบการที่ขอคืนช่องดังกล่าว
ภายในวันรุ่งขึ้นถูกไหมครับเพื่อที่จะให้มารับเงินในส่วนนี้ต่อไปนะครับ
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
แล้วในเดือนกรกฎาคมคือ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยจะออกอากาศคู่ขนานด้วยนะ
ผ่านระบบดิจิทัลดาวเทียม แล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์
จะไม่มีการจ้างพนักงานออกแล้วดำเนินกิจการต่อนะ
คือจะหันไปออกอากาศผ่านสื่อดิจิทัลทุกช่องทาง
แล้วก็จะผลิตคอนเทนต์เหมือนเดิม
ยังมีช่องทางในการออกอากาศอยู่นะฮะแล้วก็จะทำงานทำหน้าที่เต็มที่เหมือนกันนะฮะ

ส่วนทางด้านนักวิชาการทางด้านสื่อหน่อยนะคะ
เราก็ไปสอบถามนายสิคเรศศิราการ
นักวิชาการอิสระด้านสื่อดิจิทัลแล้วก็สื่อใหม่

จำนวนช่องที่มันเหลือน้อยลงตอนนี้เหลือสิบห้าช่อง
ก็จะทำให้ภาพรวมอุตสาหกรรมทีวีดิจิทัลมันดีขึ้น

เพราะว่าแต่ละช่องเองเขาก็จะมีต้นทุนในการผลิตที่มันต่ำลง
แข่งขันด้านคอนเทนต์ได้เต็มที่
อันนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์กับคนดูอย่างเรา
ที่มีโอกาสในการบริโภคคอนเทนต์
หรือว่าเนื้อหาที่มันมีคุณภาพมากขึ้นนะคะ
ส่วนนายมานะตรียาพิวัฒน์นักวิชาการด้านสื่อสารมวลชน
ก็ประเมินว่าการยุติกิจการครั้งนี้จะมีคนสื่อเนี่ย
คุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าคนสื่อตกงาน
เฉลี่ยนะสมมุติช่องหนึ่งสักประมาณ
รวมกันแล้วทั้งหมดเจ็ดช่องบางช่องมันก็ไม่เท่ากันนะ

พันถึงสองพันคนเลย ใช่แล้วก็เป็นไปได้ยาก
คนกลุ่มนี้จะหางานใหม่ในสายสื่อได้แบบทันทีแบบออกแล้วก็มาทำต่อได้เลย
เพราะว่าช่องที่เหลืออยู่เขาก็มีภาวะรัดเข็มขัด
เขาก็มีการประหยัดค่าใช้จ่ายต่าง
ซึ่งจะต้องมีการปรับโครงสร้างให้มันเหมาะสมกับการแข่งขันด้วย
ก็เลยมีการเสนอค่ะให้เพื่อนสื่อที่ถูกเลิกจ้างเนี่ย
เพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเองในสายงานที่มันอาจจะใกล้เคียงกัน
แล้วก็เสนอให้ผู้ประกอบการตั้งกองทุนกู้ยืมสำหรับคนสื่อ
เหนือจากเงินเยียวยาที่กฎหมายแรงงานกำหนด

บอกว่าอยากให้ทางบริษัทเนี่ยแต่ละสถานีแต่ละช่องเนี่ย
ชดเชยให้มากกว่าที่กฎหมายกำหนดด้วย
แต่ผู้บริหารบางช่องก็มีการโพสต์ออกมานะ
บอกว่าไม่ใช่ดีดนิ้วเป๊ะเหมือนในหนังเรื่องอเวนเจอร์ทานอสเนี่ย
แล้วก็ทุกอย่างจะกลายเป็นฝุ่นหายไป
ไม่ใช่พนักงานของเรายังอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ทางช่องสามเองเขาก็หายไปสองช่องเหมือนกันนะ
เขาก็จะมุ่งมั่นทำตรงนั้นให้เต็มที่
เพราะว่าการแข่งขันในสื่อออนไลน์ก็มีสูงเหมือนกันนะครับ
ไลน์กับทีวีตอนนี้ก็เหมือนคู่แข่งกันเหมือนกัน
ออนไลน์ก็เป็นช่องทางที่จะมีอนาคตต่อไปด้วยนะคะ
ยังไงก็เป็นแหล่งข้อมูล
ที่สำหรับประชาชนที่จะได้ติดตามข่าวสารกันต่อไปด้วยเหมือนกันนะคะ